ซึ่งคุณรณฤทธซื้อวาจาผู้ในการสโมสร
ก็มั่นใจว่าทีมยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมครับ
ก็ตกเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์บ้าง

มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวาน
ซึ่งเมืองทองนะครับอดีตแชมป์ไทยลีกสี่สมัยเปิดตัวพิชาอุทรา
ภูมินแก้วตาที่ย้ายมาจากสมุทรประการซิตี้เป็นสองเด็กเก่าของทีมนะครับ
แล้วก็ฉัดมงคลทองคีรีที่ยืมตัวมาจากการท่าเรือ
เพื่อสู้ศึกไทยลีกในช่วงที่เหลืออยู่
คุณโรฤทธซื้อวาจาครับผู้ในการสโมสรยอมรับว่า
อริสักไกรสอนแล้วก็เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสที่ปล่อยยืมไปก่อนหน้านี้
จะไม่ดึงกลับมาก่อนกำหนดแน่นอน
ส่วนข่าวลือที่ว่าเมืองทองมีปัญหาการเงิน
เป้ก็เผยว่าอยากให้แฟนบอลมั่นใจ

และมีผู้สนับสนุนที่แข็งแรงพร้อมจะหนุนถีบเหมือนเดิมครับ

มากนะครับ มี มี กำลังสนับ

จะลุ้นแชมป์ได้ทุกปี ส่วนประเด็น

บิ๊กเป้ก็บอกนะครับว่าเมืองทอง

พร้อมที่จะทำตามเสียงส่วนใหญ่ครับ

สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็บอกนะครับว่าตื่นเต้น

เมืองทองว่าจะทำผลงานให้ดีที่
สุดครับ ในระยะเวลาที่ได้ไปอยู่กับ

ความรู้จักกับ เพื่อน